และช่วงเวลานี้เองนะคะหน่วยงานต่างๆค่ะพยายามที่จะจัดงานนะคะ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้จัดงานขึ้นเช่นกันนะคะ
ที่วัดสุธาวาสจังหวัดราชบุรีค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศการแปรรูปขออภัยนะคะ การแปรขบวนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ประชาชนในจังหวัดราชบุรีค่ะ
ได้ร่วมกันแปรอักษรเลขเก้าอักษรย่อบวรในอำเภอจอมบึง
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมภายในงานร้อยรวมใจชุมชนคุณธรรมพลังบวรน้อมใจพัก พระผู้ทรงธรรมเสด็จสู่สวรรคาลัย ที่บริเวณลานสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัดวาปีสุทธาวาสค่ะ
โดยนางชวีรัตน์เกษตรสุนทรผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า งานดังกล่าวเป็นความร่วมมือของกรมการศาสนาวัดวาปีสุทธาวาสเครือข่ายชุมชนคุณธรรมชุมชนวัฒนธรรมชนเผ่าแปดชาติชาติพันธุ์และภาคประชาสังคมที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริม
เป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมด้านศาสนา และส่งเสริมให้ประชาชนยึดมั่นปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในคุณภาพชีวิต ทั้งนี้นะคะวัดวาปีสุทธาวาสเป็นพื้นที่แรกที่กรมการศาสนาคัดเลือกให้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติในครั้งนี้
ว่าเป็นต้นแบบของชุมชนคุณธรรมที่ประพฤติตนตามหลักธรรมของศาสนา และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อแห่งแผ่นดินค่ะ